คุณผู้ชมค่ะวันนี้ผู้ต้องหาคดีบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
หาดเจ้าไหมอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะคะเดินทางไปที่สภ.สิเกาค่ะ
เพื่อที่จะแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
พร้อมกับเจ้าหน้าที่อีกกว่าสองร้อยนายนะคะ
หลังจากที่พยายามชี้แจงเรื่องของเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองพื้นที่ดังกล่าว
แต่กลับถูกปฏิเสธแล้วก็ถูกควบคุมตัวทันทีค่ะ
นายธรวัฒน์จันสอนสถาปนิกหนุ่มพร้อมด้วยนายเพชรไทยผู้นิติสัมพันธ์ทนายความ
เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
หัวหน้าชุดเฉพาะกิจพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
และนายมาโนธวงสุรีรัฐหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
พร้อมตำรวจทหารและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
กว่า สองร้อย นายค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรสิเกาอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวนำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่ดินบริเวณริมชายหาด
ฉางหลาง และหาดเจ้าไหม สามแปลงเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่
ในตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเก่าเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยในขณะนั้นนะคะนายธรวัฒน์ก็พยายามที่จะชี้แจงโดยอ้างเอกสารสิทธิ์สคหนึ่งเลขที่หนึ่งสามสาม หนึ่งสามสี่และหนึ่งสามห
บนที่ดินดังกล่าวต่อเจ้าหน้าที่ แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ปฏิเสธไม่รับฟัง พร้อมกับควบคุมตัวทันทีค่ะ
ซึ่งนายธรวัฒน์บอกว่าก็เลยเดินทางไปที่สภ.สิเกาแจ้งความกลับในความผิดฐานบุกรุก
นำกำลังพร้อมเครื่องจักรบุกรุกที่ดินทำให้เสียทรัพย์ด้วยการรื้อถอนรั้วลวดหนามประตู
แล้วก็ลื้อสิ่งปลูกสร้างที่พักชั่วคราว
เบื้องต้นนะคะร้อยตำรวจโทสุชีพหนูอุดมรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรสิเกา
ก็ได้มีการรับเรื่องร้องทุกข์ไว้ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวน
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ